ท่านผู้ชมครับที่กระบี่เหตุการณ์นี้ก็น่าเศร้า
ช่างแอร์สองคนเนี่ยเขาต้องมาเจ็บมาตายเพราะว่าผู้ชายคนหนึ่งที่เกิดอาการหลอน
ค่ะนะฮะดูสิฮะไปซ่อมแอร์นะฮะไปซ่อมแอร์ไปทำแอร์
ไม่ได้ไปมีเรื่องมีราวอะไรกับผู้ชายคนนี้เลยสุดท้ายเนี่ยถูกทำร้ายนะครับ
ถูกทุบถูกตีถูกแทงถูกฟันคนนึงเนี่ยตกลงมาจากบ้านที่กำลังซ่อมแอร์อยู่เสียชีวิต
อีกคนนึงก็เจ็บหนักนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มเสร็จ
ที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่สิบตำบลลำทับอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่นะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมา บ้านหลังนี้ฮะ จะเป็นลักษณะ อยู่ในลานเทปามนะครับ
มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือของช่างแอร์อยู่ด้วยนะครับ กองเลือดกองใหญ่อยู่หนึ่งกองนะฮะ
อยู่ที่หน้าบ้าน ข้างบ้านอุปกรณ์ช่างนี่กระจัดกระจายหมดนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตนะฮะชื่อว่านายอธิชัยศรีสุขใสอายุสามสิบปี
มีบาดแผลถูกแทงเข้าหน้าอกสองแผล ที่ศีรษะนี่มีแผลชะกันเลือดออกเยอะมาก
สุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตขณะนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับอีกคนนึงก็เจ็บหนัก
ชื่อนายชัยนรงเดชศรีอายุยี่สิบเจ็ดเป็นช่างแอร์เหมือนนายอธิชัยนะครับ
นายชัยนรงค์นี่แขนขวาหักศีรษะแตกถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
บนระเบียงห้องนอนชั้นสองของบ้านนะครับมีกองเลือดตามพื้นเต็มไปหมด
ผนังบ้านห่างออกจากตัวบ้านสักประมาณสิบห้าเมตร
จะมีสารานั่งพักผ่อนมีขวดเบียร์ถูกดื่มไปหมดแล้ว
ตั้งอยู่ขวดนึงมีไม้ยาวอีกเมตรความยาวสักเมตรครึ่งนะครับ
มีคราบเลือดอยู่ด้วยนะครับนี่ฮะนี่ขวดเบียร์กับไม้นะครับ
บ้านที่เกิดเหตุก็เต็มไปด้วยเลือดถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แอร์มาทำงานสองคนแล้วมาถูกทำร้ายเสียชีวิตกับบาดเจ็บอย่างนี้ได้ยังไง
นี่นะฮะ เจ้าของบ้านนะครับชื่อนางวรมนจันพิบูลหรือว่าป้าแดง
อายุหกสิบสามป้าแดงบอกว่าช่างแอร์สองคนนี้
ถูกหลานชายของป้าชื่อว่านายดำรงเกียรติเรืองวิชา
เป็นซูซูกิสีดำหมายเลขทะเบียนคอควายคอควายขอไข่
หกห้าหกนครศรีธรรมราช
ป้าแดงออกจากห้องน้ำก็ได้ยินเสียง
โครมครามครามเอ๊ะอะไรเสียงอะไร
ก็เดินไปเปิดม่านดู พอเปิดม่านเสร็จ
เดี๋ยวก็เห็นป้าแดงเปิดม่านเดี๋ยวป้าแดงป้าแดงช่วยด้วยช่วยด้วย
ตี น่าสงสารจัง ก็แค่นั้นแหละ
ก็ได้ยินเสียงอันนี้มันดังคมคำคมคำ
แสดงว่าไอ้เปล่าอะนะก็ได้ยินเสียงเดียวขอให้ป้าแดงช่วย
แต่ป้าแดงเปิดประตูออกมาไม่ได้ประตูมันล็อก
เปล่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเมื่อสักครู่นี้เห็น
ภาพเห็นหน้าตาไปแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากก่อเหตุหลบหนีไปนะครับ
ช่างเดี่ยวก็คือผู้ตายนายอธิชัยศรีสุขใส
ซึ่งทำงานเป็นพนักงานขายอุปกรณ์ไฟฟ้าในตัวเมืองกระบี่นี่คือช่างเดี่ยวนะฮะ
ให้มาติดตั้งแอร์ให้ที่บ้านเนื่องจากเป็นจ๊อปพิเศษของเขา
หลังจากทำงานที่ร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าเขาก็จะเนี่ยรับติดองค์ติดแอร์นะครับ
แล้วที่บ้านกำลังจะมีงานสมโพธิพุ่มกระถิ่นอีกสองวันด้วยช่างเดี่ยวก็มานะครับ
บอกว่าเดี๋ยววันนี้ป้าก็คือเมื่อวานเนี้ยเดี๋ยวเอาให้จบเลยนะ
ก็ทำงานจนนู่นนะฮะสามทุ่มกว่าป้าแดงบอกว่าช่างเดี่ยวก็เหมือนลูกเหมือนหลาน
ตั้งใจทำงานก็จ้างมา วงจรปิดหน้าบ้านจะเห็นตามที่ป้าแดงบอกนะครับ ช่วงเกิดเหตุเนี่ยมันเห็นไกลๆหน่อยนะจะเห็นช่างเดี่ยว นะ กับอีก
ที่มาช่วยคือนายชัยนรงค์เนี่ย เขาอยู่ที่ชั้นสองตรงระเบียง จะเห็นช่วงที่ในเปาอะในเปานี่ปีนลงมานะ
แล้ววิ่งมาเอารถจักรยานยนต์หลบหนีไป นี่นะฮะ
วันนี้ตำรวจสพลำทัพระดมกำลังไล่ล่าในเปล่านะครับ
ล่าสุดมีข่าวว่าจับได้แล้วนะฮะ แต่ความจริงเขาเขาใช้รถยนต์นะครับ
จักรยานยนต์เนี่ยเอาของญาติไปนะเอาของญาติไปนะครับ นี่ฮะ รถในเปาเนี่ยไปจอดอยู่ที่หน้าบ้านแฟนสาวห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุหนึ่งกิโลเมตร
ตรแล้วเอาจักรยานยนต์ของญาติเนี่ยไป เราได้คุยกับนายชัยนรงค์นะครับเป็นช่างแอร์คนที่รอดชีวิตมาได้
เขาบอกว่าเขายังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เลยนะครับ
เอาเอาไม้ตีน้องถึงกับน้องกับวิ่งหนีกาไป
ในบ้าน ขึ้นไปช่วยแก อ๋อไอ้นี่พอมันตีน้องแค่มันวิ่งขึ้นไปแท่งแก แก แกกำลังทำอะไรอยู่ข้างบนนะ กำลังเดินไฟ ครับจะไปช่วยได้ ครับ ครับ สี่รูประมาณ แกกำลังเดินไฟ
มันมันก่อนมันก่อเหตุเนี่ยมันเร่งได้มั้งไหม ไม่ครับมัน ไม่แรงเลยครับมันตีรถมันตีรถมันก็ไม่ไปเลยครับ มันก็ไม่เคยรู้จักมัน อ๋อ
นายชัยนรงค์ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับในเปล่าผู้ก่อเหตุเลยนะครับ
แต่ช่วงก่อนหน้านี้ที่เคยมาทำแอร์ในเปล่าเนี่ยเคยนั่งมองอยู่

ช่วงที่ถูกตีก็คือถูกตีแบบคือ
คุณชัยนรงค์เนี่ยเขาบอกเขาสลบไปเลยนะ
แล้วได้ยินเสียงช่างเดี่ยวที่เสียชีวิตเนี่ย
ร้องขอความช่วยเหลืออยู่บนชั้นสอง
ก็พยายามจะไปช่วยแต่มันช่วยไม่ทันจริง
ช่างเดี่ยวได้ถูกในเป่าใช้มีดสปาต้า
แล้ววิ่งหนีตายไปทางนั่งร้านที่อยู่ติดกับระเบียง

ตกลงมาข้างล่างเนี่ยโอ้โหศีรษะนี่กระแทกพื้นเสียชีวิต

หลานชายคนนี้เคยมีประวัติเสพยาเสพติด
ป้าบอกส่วนตัวป้าไม่อยากจะพูดถึงหลานคนนี้อีกแล้ว
มันเสพยาจนแบบไม่มีญาติคนไหนสนใจ
โอ้โหแต่คือญาติญาติต้องสนใจนะฮะ
คือถ้าญาติไม่สนใจคนที่มีอาการอย่างนี้เนี่ย

นะสุดท้ายเนี่ยสองเดือนก่อนไม่มีที่อยู่
แดงบอกป้าก็ใจดีให้มันมาอยู่ด้วย
ให้ไปอยู่ที่บ้านพักคนงานลานเทปาม
ไม่คิดว่าสุดท้ายเนี่ยจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เขามาทำแอร์นั่งดื่มเบียร์อะไรอยู่เนี่ยฮะ
สุดท้ายเนี่ยคลั่งหรือว่าหลอนอะไรก็ไม่รู้

เปล่าเนี่ยถูกจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ

เมื่อสักประมาณใกล้ใกล้สองทุ่มที่ผ่านมานะฮะ
ส่วนเรื่องสาเหตุมูลเหตุอะไรต่างนานาเนี่ย
เดี๋ยวรอการสืบสวนสอบสวนสอบปากคำอย่างละเอียดต่อไป
ศพของช่างเดี่ยวครอบครัวรับไปบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ
บ้านเกิดอยู่ที่อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ค่ะ

ดูสิน่าตกใจ มาเจ็บมาตาย
ใช่ค่ะมาดูเหตุการณ์นี้นิดนึง
เชื่อว่าเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคงจะร่วมแสดงความคิดเห็นได้เยอะ
ที่ชนบุรีค่ะเป็นเรื่อง